ติดตามกันต่อนะครับในเรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ซึ่งเรื่องราวของการแข่งขันคู่เอกในครั้งนี้เป็นศึกมวยต่างสายนะครับ
ค่ายมามาต่อยกับทางไทยรัฐเป็นครั้งแรกนะครับ
แล้วก็มีสถิติใช้ได้เหมือนกันเจอกับนักมวยหนึ่งคนนะครับ
ความเคลื่อนไหวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ฟิตซ้อมของคู่เอกมุมน้ำเงิน

หรือว่าเพชรสี่หมื่นชื่อเดิมนะครับ
รายนี้เนี่ยประเภทมวยเข่าดุดัน สิบเจ็ด ปีจากนครศรีธรรมราช
ล่าสุดช่วงโค้งสุดท้ายย้ายจากค่ายมวยเพชรสี่หมื่นที่ทุ่งสงมาเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับ
ที่ค่ายมวยเดชรัฐรามคำแหง
สอง ซึ่งเป็นการย้ายสายมาต่อยกับทีมงานศึกยอดมวยไทยรัฐครั้งแรก
ลูกหนองยายเทียมชนะคะแนนยอดสยามสิงห์ป้อมปราบ
ขณะที่วิทยาเพชรสี่หมื่นผู้จัดการนั้นบอกนะครับว่า
คนดังจากแดนสตอร์คนนี้ครับมั่นใจจะเป็นฝ่ายเอาชนะ
ด้วยการเดินต่อยหมัดชวนทะเลาะแล้วก็ปล้ำตีวงในครับ ถอยถอยดักเตะดักสาดแข้งนี่เราแก้ไงพี่ ก็มีบาง